ท้องถิ่นหลายแห่งเลยค่ะติดต่อขอจองวัคซีนแล้วแล้วก็ยังเรียกร้องไปยังกระทรวงมหาดไทยบอกว่าปลดล็อกให้หน่อย
จะได้ใช้งบประมาณท้องถิ่นในการไปจัดซื้อวัคซีนตรงนี้นะคะรีบเอามาช่วยเหลือ
ส่วนเลขาธิการราชวิทยาลัยออกมาย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ
แต่ว่าราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ไม่ได้คิดกำไรจากการนำเข้าวัคซีนแม้แต่บาทเดียวนะคะ
ชี้แจงถึงเรื่องการกำหนดราคาขายวัคซีนของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ว่า
ต้องขอโทษที่แถลงข่าวพูดเร็วเกินไปมีคนคิดเลขไม่ทัน
เข้าใจไปว่าราชวิทยาลัยจะหากำไรจากวัคซีนตัวเลือกนะคะ
อันนี้ขอเรียนว่าไม่จริงและสรุปสั้นดังนี้นะคะ
ราชวิทยาลัยจะจัดให้องค์กรภาครัฐองค์กรภาคเอกชน
ที่ต้องการจะนำไปฉีดให้กับบุคลากรภายใน
ที่มีชื่อตัวตนระบุชัดเจนในราคาทุนเลยค่ะ

ค่าขนส่งค่าเก็บรักษาค่าประกันเท่าไหร่ก็คือเท่านั้นเลย
ไม่มีการบวกเพิ่มแม้แต่บาทเดียว
และยังมีข้อกำหนดว่าทุกแห่งจะไปขายให้บุคลากรหรือคนอื่นต่อ
ไม่ได้นะคือรับไปคือไปฉีดให้คนในองค์กรนะ
แต่ไม่ใช่รับไปแล้วไปขายต่ออันนั้นไม่ได้
ทีนี้จะไปจ้างให้สถานพยาบาลใดเป็นคนฉีดให้
สถานพยาบาลนั้นเขาก็ต้องคิดค่าบริการในการฉีด
อันนั้นเป็นข้อตกลงกันเองระหว่างสถานพยาบาลกับองค์กร

ดังนั้นประชาชนที่องค์กรนั้นจะดูแล
จะได้รับบริการฉีดวัคซีนฟรี

เรื่องนี้นะคะที่ต้องลงมาดำเนินการ
ถือเป็นการแบ่งเบาภาระงบประมาณและการกระจายวัคซีนให้ประเทศ

อาจจะไม่สามารถไปรับวัคซีนทางเลือกนี้ได้เอง
อย่างไรก็ตามคิวของท่านในวัคซีนหลักของประเทศ
จะเร็วขึ้นอีกก็หวังว่าจะเป็นแบบนั้นน่ะนะคะ

คือไม่ใช่ซื้อแค่จำนวนของคนในองค์กร ถ้า ค่ะ
เป็นเอกชนคือซื้อแล้วต้องเพิ่มไปอีกร้อยละสิบแล้วเอาไปบริจาคอะนะคะ
เพื่อที่จะเอาไปฉีดให้กับประชาชนด้อยโอกาสแล้วก็ไม่ได้อยู่ในองค์กรนั้นน่ะนะคะ
พร้อมกับติดแฮชแท็กใครทำอะไรได้ก็ช่วยกันแฮชแท็กฉีดวัคซีนทุกครั้งสังคมไทยได้ประโยชน์
แฮชแท็กคิดถึงคนที่ด้อยโอกาสด้วยเนี่ยค่ะ อย่างไรก็ตามหลังจากมีความชัดเจนในการสั่งซื้อวัคซีนซีโนฟาร์มของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์
ก็เลยมีหน่วยงานเอกชนท้องถิ่นต่างเนี่ยสนใจกันมากติดต่อขอจองวัคซีนกันแล้วนะคะ
โดยคุณสุทธิชัยหยุ่นทวิตข้อความเปิดเผยว่าสภาอุตสาหกรรมก็จองซื้อซิโนฟาร์ม สามแสน โดสจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์แล้วสำหรับเดือนมิถุนายนนี้เช่นกันค่ะเนี่ยค่ะ
ขณะเดียวกันก็มีเสียงเรียกร้องจากท้องถิ่นให้กระทรวงมหาดไทยช่วยปลดล็อกให้หน่อย ให้แต่ละท้องถิ่นเนี่ยใช้เงินงบประมาณในพื้นที่
มาใช้ในการจัดซื้อวัคซีนทางเลือกให้ฉีดให้กับประชาชนเอง ซึ่งเรื่องนี้นายวิเชียรจันทรโณทัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาบอกว่าทำเรื่องประสานไปยังกระทรวงมหาดไทยแล้ว
ช่วยเหลือประชาชนในจังหวัดได้หรือไม่ ถ้ากระทรวงมหาดไทยปลดล็อกนะคะ
ประกาศว่าสภาเทศบาลนครนนทบุรีอนุมัติงบประมาณมาแล้ว สามร้อย ล้านบาท
เพียงแค่ให้รัฐบาลเปิดโอกาสให้ท้องถิ่นใช้งบของตัวเองจัดซื้อเท่านั้น
ซึ่งตนคิดว่าการป้องกันชีวิตประชาชนวงเงินคนละประมาณ สองพัน บาทนั้นไม่แพงเลย
อย่าลืมนะคะคือวัคซีน หนึ่งพัน มันยังมีค่าขนส่งค่าอื่นๆค่าดำเนินการฉีดอะไรอย่างนี้

ส่วนพลตำรวจโทคำรณวิทย์ทูปกระจ่างนายกอบจปทุมธานีบอกว่า
เข้าสู่สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด
โดยตั้งเป้าจะฉีดวัคซีนให้กับชาวปฐุมธานี
อย่างน้อย ห้าแสนคน หรือใช้วัคซีน หนึ่ง ล้านโดสค่ะ
โดยทางจังหวัดจะโอนเงินเข้าราชวิทยาลัยจุฬาพรเลย
แต่ถ้าติดปัญหาเรื่องระเบียบอันนี้ก็จะทำหนังสือชี้แจงไป
หน่วยงานนั้นให้ทราบถึงความจำเป็นนะคะ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชก็เช่นกันนะคะ

แต่เดี๋ยวยังต้องติดตามดูว่าล็อตแรกที่เข้ามาหนึ่งล้านโดส
ทางราชวิทยาลัยจุฬาพรเขาจะจัดสรรยังไง
เพราะว่าคนต้องการกับหน่วยงานที่ต้องการก็มีเยอะนะคะ
ตอนนี้ทั้งภาครัฐทั้งภาคเอกชนเองจัดสรรจัดสรรทิพย์ จัดสรรรออยู่
ตอนนี้รออย่างเดียวค่ะรอวัคซีนเข้ามานะคะ